น่ารักกันต่อดีกว่านะคะสำหรับลูกทรงลูกสาวหลายบ้าน
เขาเปิดเรียนกันแล้วด้วยนะคะเด็กเด็กก็ได้กลับไปโรงเรียนกันแล้ว
เดี๋ยวไปดูลีลาแต่ละบ้านกันหน่อยจะปวดเสียนเวียนก้าวกันหรือเปล่านะคะ
ลูกสาวคนเล็กของพ่อเปิ้ลแล้วก็แม่จูนนะคะน้องเนี่ยมีอาการคึกคักแบบดีดมาก
อยากจะไปโรงเรียนแต่พอตื่นมาแล้วรู้ว่าไม่ได้ไปโรงเรียน
งานนี้แหมเสียน้ำตาคุณผู้ชมนะฮะก็เพราะว่าแบบนี้ค่ะ
คือแม่จูนเนี่ยเขาโพสต์คลิปขณะที่พยายามเจรจาคุยกันกับลูกสาว
เกรสวันนี้หนูไปโรงเรียนไม่ได้นะลูกเพราะว่าลูกเนี่ยมีเสลด
คุณแม่ก็เป็นห่วงไงกลัวว่าเออลูกไม่สบายหรือเปล่าเดี๋ยวกลัวจะไปติดเพื่อนอะไรอีกนะคะ
แต่ว่าออร์เกรสไม่ฟังค่ะอยากจะไปโรงเรียนอย่างเดียวเลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ตอนจบบอกให้แฮปปี้นะ
เพราะว่าคุณแม่จูนเนี่ยเอาชุดนักเรียนมาให้ออร์เกรสใส่ซะเลยค่ะ แล้วพาไปโรงเรียนเหรอคะเปล่า
ไปไหนรู้ไหมใส่เต็มยศพาไปร้านข้าวแกงซะหน่อยดูกันหน่อยนะ
เนี่ยค่ะบรรยากาศเล็กน้อยนะคะใส่ให้เหมือนหลอกลูกไปโรงเรียนนะ
แต่ไม่ได้ไปนะจ๊ะ เออ ได้แต่งตัวออกจากบ้านก็สบายใจ
เอาจากออร์เกรสค่ะนะคะมาบ้านนี้หน่อยดีกว่านะคะ
คนนี้ไม่อยากไปโรงเรียนค่ะสำหรับน้องเมย่าปังไม่ไหวนะคะ
เมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่เรียกให้มาเรียนออนไลน์แล้วก็ทำการบ้านอะไรบ้างนะคะ
น้องเมย่าบอกว่าโอ้ชีวิตนี้มันช่างเหนื่อยเหลือเกิน
ดูหน้าตาน้องเหมือนกับแบกโลกเอาไว้ทั้งใบนะคะ
เต้นติ๊กต๊อกซะยังจะง่ายกว่านะ
แต่ถ้าในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างผ่านโลกโซเชียลอย่างที่บอกไป
สู้ตายค่ะเมย่าช่างพูดช่างเจรจาทำการแสดงได้เก่งมาก
คือพรสวรรค์ทางด้านการแสดงของน้องมาเต็มนะ
สีหน้าสีตามีความสุขนะส่วนถ้าอยากไปโรงเรียนก็ดูคลิปเมื่อกี้แล้วกันหน้าโอ้
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมไปดูจากคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
ไปโรงเรียนเลยสบายสบายไม่ได้ไปเลยหนูแม่ แม่อะไรของแม่น่ะ หนูมันแบบ หนูหนูยังไม่ได้
แม่ให้หนูกลับเร็วทำไม ฮะ แม่เป็นห่วงแม่เป็นห่วงก็คือแม่อยู่อยู่กับพ่อไปก่อนได้ไหมแม่อยู่กับพ่อไปก่อนได้ไหมแม่ แม่เดี๋ยวอยู่บ้าน ท่านโทษนะคะเขาคุยกับใครอะ แหม พอบอกไปโรงเรียนเหรอไม่เอาอะไรเลยแต่พอให้นั่งเล่นนั่ง acting แล้วก็แล้วก็ถูกทางเมย่าเขาเขาชอบแบบนี้นะคะน้องน่ารักมากแล้วก็เก่งมากๆจินตนาการ เก่ง
ด้วยนะแม่ก็อยู่กับพ่อไปก่อนไม่ได้ อันนี้จำบทไว้นะช่วงนี้อย่าว่าไปน้องเมย่าเขาเป็นดารานะเล่นละครแล้วนะกำลัง
ท่านหนึ่ง ว่าไม่ได้นะจ๊ะไปที่อีกหนึ่งสาวสวยดีกว่า
ของคุณนี่สองคนนั้นเขาวุ่นวายกับเรื่องไปโรงเรียนไม่ไปโรงเรียน
มานี่ดีกว่านะคะเมื่อไหร่จะนอนจ้าน้องปาลินจ๋า
สาวน้อยปาลินค่ะเธอไม่ยอมไปนอนสักที
แถมยังช่างพูดช่างเจรจาไม่หยุดไม่หย่อนจ้ะ
แม่เป้ยนะเขาปวดหัวหัวเนี่ยก็จะปวดเอา
ก็เพราะว่าสิ่งที่น้องปารินเขาพูดเนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ
แต่ว่ายังไม่คุยกันแต่ว่ายังไม่คุยกันนานแล้ว
แต่ว่ายังไม่คันกันยังไม่สวยสวยสวยยังไม่ได้คันคัน
ยังไม่ได้หน้าขันแข่งเอาพัดโดนหน้าหน้า
ไม่เมื่อไหร่เธอจะนอน
เออยังไงเมื่อกี้ต้องจับไปอยู่กับเมย่าแล้ว

วุ้นแปลภาษาอยู่ไหนคะโดเรมอนเข้าด่วนค่ะ
เออนะโอ๊ยถึงหัวจะปวดถึงปวดจะหัวนะคะ
อยากจะให้ลูกสาวไปนอนนะครับเพราะว่าถ้าไม่นอนเชื่อว่าทั้งวันทั้งคืน
บอกเลยนี่คุยกันไม่รู้เรื่อง
ฉันดูคลิปน้องปารินกับน้องเมย่าแล้วดิฉันนึกถึงป้ารัตนาเลย
ไม่ต้องเรียกฉันปวดหัวมากนะ
เด็กน้อยเขากำลังมีจินตนาการเป็นของตัวเอง